มาดูเหตุการณ์นี้ถือคติไม่ได้ชม

เจอสาวถูกใจแต่ไม่เข้าไปคุย
กับใช้วิธีแบบนี้ไปขโมยชุดชั้นในของฝ่ายหญิง

ก็ไม่รู้เอาชุดชั้นในไปทำไม่ดีไม่ร้าย
หรือไม่อย่างไรไปจินตนาการอย่างไร
แต่สุดท้ายถูกจับได้คาหนังคาเขาฮะ
งานนี้พี่ชายฝ่ายหญิงเลยแจกขนมตุ๊บตับให้ซะเลย

ให้กูเปิดกล้องไหมนี่มึงลืมไหมเปล่ามันมีกล้อง

มามาดมซะ แล้วมึงรักกัน มึงเมาแล้ว
เหรอ ฮะ ฮะ บ้านอยู่

พี่สาวแล้วก็น้องสาวผู้เสียหายด้วย
แล้วคือได้ยินเสียงตุ๊บตุ๊บตุ๊บ

แต่คนที่เขาโมโหอยู่เนี่ยนะฮะ
เขาโมโหนักมากจากกรณีที่ผู้ชายเสื้อแดงแขนยาวคนนี้
คือมาก่อเหตุขโมยชุดชั้นในที่ตากไว้
ข้างบ้านผู้เสียหายมาขโมยหลายครั้งหลายครา
และเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มวันที่แปดธันวาคม
ที่ผ่านมาในบ้านหลังหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดกำแพงเพชรครับ
คือตอนที่ขโมยมีพลเมืองดีผ่านมาเห็นผู้ชายคนนี้ในคลิป
กำลังเข้าไปหยิบชุดชั้นในจากราวตากผ้าข้างบ้านเลย
และกำลังจะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีนะครับ

ทำให้ชายหนุ่มผู้ก่อเหตุรีบโยนชุดชั้นในของกลางทิ้งเลยคุณ
จากนั้นหญิงสาวเจ้าของชุดชั้นในนะฮะ
ก็คือคุณตองอายุยี่สิบสามปีมาพร้อมกับพี่ชายเลย
ออกจากบ้านมาเลยมาจับกลุ่มตัวผู้ก่อเหตุ

ทำไปทำไมขโมยไปทำไมนะครับ
ก่อนจะมีปากเสียงแล้วก็ลงมือกับผู้ก่อเหตุนะครับ

ทำงานอยู่โรงงานฮะผมเองก็มีเมียแล้วพี่
แต่เมียผมป่วยผ่าตัดอยู่โรงพยาบาล
แต่ทีนี้ผมเนี่ยแอบชอบตองมานานแล้ว

ที่ผ่านมาก็แอบมองอยู่ตลอดเลยนะ
แต่ไม่กล้าเข้าหาไม่กล้าพูดคุย
แต่เมื่อเห็นชุดชั้นในตากข้างบ้าน

ผมกล้าเข้ามาหยิบเพื่อจะนำกลับบ้านไป

แต่ทางผู้เสียหายเห็นว่าเป็นพฤติกรรมที่เขาเรียกว่า
มันจะเป็นอันตรายต่อผู้หญิง
ถูกต้อง มันจะเป็นภัยผู้หญิงในอนาคต
วันนี้เขามาแค่ขโมยชุดชั้นใน
แต่วันหน้าไม่รู้ว่าจะมาทำอะไรกับผู้หญิงหรือเปล่านะครับ
ก็เลยต้องคุมตัวผู้ก่อเหตุ
ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ

นั่นสิฮะ แม่นะคะ